ยังไงบ้างคะอันนี้พระเอกตลอดการเลย

แล้วก็ประกบคู่กับนางเอกต่างวัยอย่างที่บอกไปน้องพลอยมนต์นะคะ
หลายคนก็มองอยู่ว่าเออไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน

รวมไปถึงเรื่องของลูกชายสองหนุ่มนะคะ

จะแสบสนขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า

แต่ว่ามันต้องเรื่องมันต้องมันต้องมีเราต้องมีเรื่องให้มีบทให้เราเล่น

มันก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาให้ทุกคนมานั่งดู

คนโตสิบเอ็ดแล้วแล้วก็คนเล็กก็เก้าขวบ

แต่หมายความว่าเราอยากให้เขามาแชร์เรื่องต่างกับเรา

เหมือนกับเขาแอบชอบกันอะไรอย่างนี้ก็มี

น้องคุณยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะหรือหรือลูกโกหก ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่รู้ เป็นวัยต้องมาเช็คแล้วนะ
นะคะว่าลูกแบบมีแฟนหรือเปล่า นะคะ เอาจริง พี่แจ๊คไม่ได้ฟังเรื่องลูกเขาเลยหมดแต่จ้องหน้าเขา
Heartbeat เสียงนักรักลุงไหมยุคนี้เขาก็ฮิตเนาะอะไรที่เป็นลุงลุง ลุงนะคะ แต่ว่าลุงสำคัญไม่เท่ากับลุงต้องรวย